คุณผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เมายาเมายาแล้วคลั่งทำร้ายแฟน
แฟนเนี่ยตั้งคันสองเดือนอยู่ด้วยนะนะฮะยังไม่หนำใจมั้ง
จุดไฟเผาบ้านอีกตำรวจต้องชาร์จตัวครับ
วาง วางนี่ เอาน้ำดับไฟก่อน ปิดแก๊สปิดแก๊สปิดถังแก๊สให้หน่อยพี่ ปิดถังแก๊สก่อนปิดถังแก๊สปิดถังแก๊ส พี่ปิดถังแก๊สก่อน วาง เดี๋ยวก็เดี๋ยว แก๊สปิดแก๊ส พี่เข้ามาหน่อย ขาวมีมีที่ดับเพลิงเอา วาง
เอาไปเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่

วาง เอาตี วางก่อน วาง เอา วาง วาง วาง

ใต้ต้องทำสองอย่างในเวลาเดียวกัน
นะฮะก็คือทั้งดับไฟด้วยแล้วก็ควบคุมตัวนายสมบัติแย่นรำนะฮะ
คนนี้ด้วยอายุสามสิบเอ็ดปีนะครับพฤติการผมบรรยายไปเบื้องต้นบ้างแล้วนะฮะ
ทำร้ายภรรยาที่ตั้งคันแล้วก็เผาบ้านครับ
ล่าสุดตำรวจนะครับแจ้งความดำเนินคดีกับนายสมบัติสามข้อหานัก
ทำร้ายร่างกายวางเพลิงเผาทรัพย์
เมาสุราประพฤติตนวุ่นวายในที่สาธารณะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการส่งตรวจสารเสพติดในร่างกาย

ทีมข่าวไปคุยกับนางยุพินคดชบัวอายุหกสิบห้าปี
แม่ของนายสมบัติเรียกร้องเลยบอกว่าโอ้โหหน่วยงานไหนช่วยแม่หน่อย
เอาตัวลูกแม่ไปรักษาเถอะนะฮะ
เดี๋ยวพอกำเริบขึ้นมาอีกก็เคยทำร้ายคุณแม่ด้วย
เป็นการชกเข้าที่ท้องนะครับเพราะว่าแม่เข้าไปช่วยลูกสะพ้าย
นายปิติทองใบอายุสี่สิบปีเพื่อนบ้านเล่าบอกว่าโอ้โห
เวลาสมบัติมันเมาหรือมันคลั่งนะน้องนักข่าวนะทำร้ายพ่อแม่
ชาวบ้านระแวกนี้นะครับเดือดร้อนกันไปหมดนะครับลองฟังพี่เขาเล่าฮะ
ครับผมและเป็นนิสัยอย่างนี้มาประจำเลย
เวลาเมาหรือข้างยาอะไรอย่างนี้
จะทุบตีพ่อแม่ทำร้ายคนแถวย่านนี้
ประชาชนเนี่ยชาวบ้านก็เดือดร้อนกันหมด
บ้านแถวนี้เขาบอกถ้าให้ลงชื่อได้